เป็นซุปเปอร์ โมเดล ด้วยนะคะ ซุปเปอร์โมเดล
ก็ปัจจุบันก็อยู่ค่ายของช่องสาม เรา

เพลง

เพลง
นอบน้อ

ฟ้า ถึงสาบานอยู่ฟ้ามน

วิสุทธิ
ที่เท

เพลง

หอดวันขึ้นโนถึง

น้ำ ลอย อาจจะกันรอคอย ลูกไป
แม่งแม่งตลอด
โปรดติดตามตอนต่อไป